ติดตามเรื่องราวดราม่าของแรปเปอร์หนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่า
ก่อนหน้านี้เขาได้มีการโพสต์รูปภาพ
พร้อมกับเสื้อผ้าที่เป็นลายเดียวกัน
ทีนี้ก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเข้ามาคอมเมนต์

โดยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ตอบกลับด้วยคำพูดที่เผ็ดแสบในทันทีค่ะ
ทำให้เกิดเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียล
และล่าสุดค่ะแรปเปอร์หนุ่มก็ได้ออกมาเคลียร์เรื่องราวทั้งหมดด้วยตัวเอง
โดยยอมรับว่าตอนนั้นเนี่ยโมโหจริงส่วนตัวเป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้วนะคะ
ก่อนจะเปิดเผยผ่านสื่อเป็นครั้งแรกว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้า
รักษาตัวมาแล้วสองปีและที่ผ่านมาเคยคิดสั้นถึงขั้นฆ่าตัวตายด้วยคุณ
แต่ก็ผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้คือถ้าผ่านมาไม่ได้ก็คงไม่ได้มาคุยกับเราในวันนี้ไปฟังเสียงพีเจกันหน่อย คือวินาทีนั้นผมโกรธ ผมโกรธเพราะว่าผมเป็นคนขี้โมโหแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ทันได้ห้ามแล้วก็ไม่
มีใครทันห้ามผมทันก็เลยก็เลยพิมพ์ตอบโต้กลับไป
คือมันโกรธจริงๆผมเป็นคนโมโหง่ายครับจริงอะผมเป็นโรคซึมเศร้า
และจริงไม่มีใครรู้มาก่อนผมหาหมอมาสองปีแล้วยังไม่หาย
แล้วคืออะไรที่มันแบบกระทบจิตใจเรานิดเดียวไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์อะไรต่างเนี่ย
แบบมีอารมณ์ได้ง่ายมาก ประมาณเดือนที่แล้วที่เป็นอะไรเงี้ย
แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าไปหาหมอแล้วก็หมอก็ปรับยาต่างให้อะไรอย่างนี้
ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกดี พยายามจะไม่อยู่คนเดียวเด็ดขาด เพราะว่าการอยู่คนเดียวมันอันต
ใจให้คุณทีเจด้วยคือต้องบอกแบบนี้นะครับคุณผู้ชมว่า
เดี๋ยวนี้โรคซึมเศร้ากลายเป็นโรคที่ได้รับความนิยมมากในขณะนี้
คือบางคนเป็นอาจจะไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นต้องหมั่นสำรวจตัวเอง
อารมณ์ของตัวเองแล้วก็สำรวจอารมณ์ของคนรอบข้าง
เพราะคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเขาบอกว่าจะมีอาการที่ค่อนข้างจะเซ็นสิทีฟ
กับสิ่งที่เข้ามากระทบกระเทือนจิตใจของเขา
เพราะฉะนั้นนะคะหมั่นตรวจสอบกันให้ดี
ว่าเขามีอารมณ์ผิดปกติหรือว่าดูไม่ปกติดูเงียบนั้นดูเก็บตัวนะคะก็คงจะต้องมีการพูดคุยแล้วก็พาไปหาคุณหมอกัน
มีการพูดคุยนี่แหละเป็นการรักษาน่าจะเบื้องต้นที่ดีที่สุดนะ
ต้องเปิดใจต้องคุยกันนะคะ